จริงๆ แฟนๆเชลซีหลายคนก็บ่นกันมาค่อนข้างเยอะ
เรียกว่าตอนนี้ฟอร์มคือแย่กว่าพอตเตอร์ไปอีก

ผมไม่รู้แหละผู้รักษาประตูจะยุคสมัยไหน

กับการที่ปัญหาภายในทีมมันเยอะแยะมากมาย
คนหนึ่งมีกรณีทำร้ายร่างกาย
คนหนึ่งโดนแบนคนหนึ่งโดนขับออกจากทีม

แล้วอย่างล่าสุดคือนักเตะที่เคยเป็นความหวังของเราในปีที่แล้ว
ล่าสุดก็เหมือนฟอร์มตกไปดื้อ
มันไปตกเร็วจังเลยอะ
ปีที่แล้วยังโอ้โหแทบจะลอยได้เป็นพระเจ้าอยู่เลย

ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ
เข้าสู่ตัวท็อปพรีเมียร์ลีกนะครับ

กลับ มาก็ให้มันคึกคักเลยสิวอร์มพี่แจ็คเล็ก
มัน บรรยากาศมันไม่ได้เลยจริงๆครับช่วงนี้ คึกคักหน่อยเหรอ

บอลกลับมาเตะกันโคมโคมโคม

ผมก็โดนยิงเป็นว่าเล่นเลยครับ
เฮ้ยก็สนุกดีนะพี่ดูพี่ก็ว่าสนุกนะ

ดู แล้วโอ้สะใจคอซาดิสว่ะเอออ่าโอเค

ซีซั่นนี้กูดูบอลสนุกแล้วกูพูดเลย

นิดเดียวนิดเดียวเลย

ว้ายแต้ม เยอะอยู่นะ สิบ สามแต้ ใช่ ตอนนี้แต้มสิบสามแต้มนะครับจาก

ลสาม ครับ ทำได้ว่าเราอะ

แล้วใช่ครับอะเรามาดูกันดีกว่าวันนี้เรื่องที่เราจะมาคุยกันเนี่ย
มันเป็นประเด็นที่เรียกว่าถกเถียงกันเยอะมากครับพี่แจ็คที่ต่างประเทศ
บอมกำลังบอกว่านะตอนนี้ที่ต่างประเทศมันมีกระแสอยู่

ก็คือเป็นการติดแฮชแท็กกันเลยระหว่าง

เฮ้ยแล้วใครเนี่ยจะโดนปลดก่อนกัน
แล้วมัน สมควรถูกปลดจริง ๆ หรือยังอะไรอย่างเงี้ยฮะอ๋อครับ

ผลงานก็คือชนะแค่หนึ่งนะจาก ห้านัด อืม

สองเรียกว่าเก็บไปแค่ ห้า คะแนนจาก ห้า นัดแรก

แย่โอ้โหก็คือเท่าตัวเลยทีเดียวครับ

เยอะสุดน่าจะเป็นเรื่องของการจัดตัวพี่แจ็คเล็ก

หรือบางทีเอาเซนเตอร์เนี่ยไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายอย่างนี้ก็มี
คนก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมจัดตัวอย่างนั้นล่ะ ครับ
แต่ว่าให้เขาไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายแทน
คือไปเป็นแบ็กซ้ายในที่นี้หมายถึงเล่นในระบบหลังสี่เลยอย่างนี้เหรอ ใช่

ใช่ก็ เลยไม่ได้ขึ้นไปช่วยเติมอืม

ลำพังตาก็เศร้าอยู่แล้วนะ เศร้าเศร้า
เศร้าเหมือนแฟนแมนยูตอนนี้เลย บอกเลย น่า

ใช่แล้วคือไม่มีแบ็คช่วยเสริมอีก

ใช่ครับ ก็เลยเรียกว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากๆฮะ อืม

มันก็เป็นเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะด้วย
เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเออเชลซีก็นักเตะนักเตะเจ็บเยอะมาก

ก็มันก็มีเหตุผลที่เขาจะขึ้นไปเล่นตรงนั้น

มันไปตัดสินแทนพอสไม่ได้เอามุมนี้ก่อน

คือเจ็บเนี่ยน่าจะจัดทีมได้อีกทีมหนึ่งเลยด้วยซ้ำ

อาจจะ ต้องมีการ เอาเอาขยับคนนี้ไปเล่นตรงนั้น อืมอืม

หรือบางคนเล่นได้ในตำในตำแหน่งของตัวเอง

มันก็เลยอาจจะต้องค่อยๆแก้กันไปทีละเปลาะทีละเปลาะหรืออะไร
แต่ว่าคือไอ้เรื่องของการปรับตำแหน่งนักเตะอย่างเงี้ย

คือหมายถึงว่าถ้าคุณทำแล้วมัน success เนี่ย อืม

แต่ว่าถ้าทำแล้วมันพลาดอย่างเงี้ยมันก็ต้องเออ

ซึ่งแต่ว่าโอเค เรื่องโค้ชเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่ง
แต่อย่างที่พี่แจ็คเล้งพูดก็คือตอนนี้เชลซีคือ

เรียกว่าซื้อเข้ามาใหม่ตั้ง สิบสาม คน

แล้วก็ตอนนี้หนึ่งในนั้นที่ซื้อมาคือเป็นกองหน้า

พี่แจ็คคิดเห็นยังไงบ้างกับตัวนี้ตัวนี้

ไม่ไหวหลังจากนั้นก็ไม่ได้เรื่องได้ราวเลย

การย้ายจากลีกหนึ่งมาเล่นในอีกลีกหนึ่ง อ่า
แล้วเป็นทีมที่อะผมใช้คำว่าความความคาดหวังมันสูง อื

ดูทรงแล้วผมว่าเป็นนักเตะที่ดี

ปรากฏว่าไอ้ทีมที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาเนี่ยเจ็บไปจนสร้าง
ทีมใหม่ได้จริงๆ ซึ่งผมดูหน้าตาทีมแล้วเนี่ยเรียกว่าตอนนี้ถ้าเอาแมนยูมาเจอทีมเนี้ยผมว่าทีมครับ อืม
ผมก็สู้ไม่ได้ คุณคุณเปรียบดีไป คุณเจอไบรตันค่าตัวรวมกันไม่ถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์คุณยังแพ้เขาสู้ไม่ได้เลยโทษที อ๋อ ผมพี่พูดต่อเองเลยได้ไหม ไม่อยากอยู่ แล้ว

แต่ว่าเดี๋ยวเราไล่ ตัวเจ็บให้นิดนึงเนาะ เออได้ได้

ตัวเจ็บคือสร้างได้หนึ่งทีมจริงๆ คือกองหน้าเป็นอัลบาโนวัวจ้า
ตัวรุก สาม ตัวคือตัวหนึ่งคือเอ็นคุนคู ชุกโอเมก้า มาดูเอเก้

กลางรับสองตัวคือไคเซโดกับลาเวียที่แบบสุดยอดอยู่ แล้ว ครับ ว้าย

แล้วก็แบ็กสี่ตัวก็คูคูเรย่า ลิส เจมส์บาเดชิลโฟฟาน่า อืม
ก็คือคบเป็นสร้างทีมได้จริงๆอะ มันยังมีมากกว่านี้อีก เออ
คือมีตัว สำรองให้ทีมมีตัวสำรองให้ทีมทีมเจ็บอะ อ่า อะไร

อะ อืมอืม อืมอืม เออ สุดยอดอะ
หมดเรื่องราวของเชลซีเอาไปต่อที่อีกหนึ่งทีมบ้าง

เมื่อกี้ทีมงานคุยเหมือนน้ำตาคลอๆนะ
ว่าไปที่วอร์มมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ

คือที่บอกก่อนว่าที่ที่สื่อเมืองนอกหรือ ว่าที่ที่สังคมออนไลน์ของต่างประเทศเนี่ยอืมอืม

อันนี้ไม่ใช่ว่าเราตั้งขึ้นมาเองนะ มันมีจริงๆนะเออ อืม
ก็ยิงเอ่อชนะไป สอง เกม

ซึ่งยิงไปหกและเสียไปสิบประตูครับ อ๋อ

ก็อะงั้นไหนๆพี่แจ็คเล็กจั่วมาขนาดนี้แล้ว
ผมไม่รู้แหละผู้รักษาประตูจะยุคสมัยไหน ผมว่าอย่างน้อย เปอร์เซ็นต์แรกที่เราต้องมองถึงก็คือเปอร์เซ็นต์การเซฟ
เพราะว่า สุดท้ายทีมมันก็ move on ไปแล้วอะมันก็มีเท่านี้มันก็ต้องเล่นเท่านี้ คุยง่ายๆ ก็อาจจะต้องใช้คำว่าให้เวลานั่นแหละ อืม อืม

กับ โอ นาน่า คือ ผมเห็นด้วยกับพี่แจ็คเล็กนะในมุมว่า คือผู้รักษาประตูอะใช้เท้าดีมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
แต่ว่าอย่างแรกอะคือมึงต้องเซฟให้ได้ก่อนไง อ่าใช
คือผมก็เข้าใจเทนฮากนะที่อาจจะอยากได้ผู้รักษาประตูเนี่ยมาช่วยปั้นเกมต่าง
แต่ตอนนี้ถ้าดูแค่ ห้า นัดแรกนะ
พูดง่ายๆคือ ห้า เกมแรกที่เล่นมาเนี่ย
แทบจะทุกเกมคือเน้นเล่นสวนกลับหมดเลย
ซึ่งถ้าเน้นเล่นสวนกลับเนี่ยจริงๆมันก็ไม่มีประโยชน์ที่ผู้รักษาประตูจะใช้เท้าได้ดีนะ ครับ
แล้วก็ทั้ง ห้า นัดเนี่ยก็เรียกว่าถูกยิงค่อนข้างเยอะ
และมัน เข้าใจได้เพราะแนวทางการเล่นเขาเป็นแบบนั้น อืม
แต่ว่าอย่างที่พี่แจ็คเล็กพูดเลยคือ
ก็เราทำเราตัดสินใจแบบนี้ไปแล้วอะ เราก็ต้อง อืม

ผมว่าตอนเนี้ยนักเตะแมนยูเองอาจจะไม่เข้าใจ
โอเคเทนฮากเขาเขาเลือกซื้อนักเตะที่เขาเคยมีความสัมพันธ์ด้วยแหละ
เขาก็พยายามเลือกนักเตะที่คิดว่าน่าจะเข้ากับระบบของเขา
เพียงแต่ว่าณตอนนี้มันคนอื่นอาจจะยังไม่เข้าใจกับวิธีการเล่น
หรือตัวเทนฮากเองอาจจะยังไม่เข้าใจว่า
พรีเมียร์ลีกในบางนัดมันต้องเล่นแบบนี้
หรือการเจอคู่ต่อสู้แบบนี้ต้องเล่นแบบนี้หรืออะไรเงี้ย
ผมว่าอาจจะต้องเป็นเรื่องของวิธีการเล่น
ระบบการเล่นเทนฮากอาจจะต้องต้องยัดใส่ตัวนักเตะให้
ให้นักเตะในทีมเข้าใจวิธีการเล่นก่อน

ก็ดูได้เลยว่ามันยังดูสเปะสปะ ครับ
อะลิเวอร์พูลฤดูกาลที่แล้วอาจจะแย่หน่อยอาจจะดูไม่มีทรง
แต่ตอนนี้ถามถามว่าบอลเทนฮากเล่นแบบไหน

เล่นเล่นแบบไหนคือเล่นแบบแย่ครับตอนเนี้ย ยังไม่ชัดไง

ธ่ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เศร้าแล้วมัน ท้อแล้วเอาแต่
ว่าตอนนี้คือแม้เขาจะดูฟอร์มไม่ดี

ที่เมื่อกี้ใครไม่รู้บ่นว่าเออมีบางทีมหลอกขายมา อืม
แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเออทำไมทีมเราเนี่ยไม่เลือกซื้อแบบ

ก็ต้องไปย้อนเรื่องของทีมผู้บริหารทีมสเกลโน่นนี่นั่นนะ

ก็ก็ต้องดูกันไปนะสำหรับตำแหน่งกองกลางเนาะ

จ้ะเมื่อกี้คือแค่น้ำจิ้ม

ไอ้วอร์มจะซึมเศร้าซะก่อนหรือมั้ง

การจะให้โค้ชมาคุมทีมมันต้องให้เวลาสักสามฤดูกาล
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยแต่อันเก้ที่เข้ามาคุมทางสเปอร์เนี่ย
เดือนเขาก็เปลี่ยนสเปอร์โอ้สุดยอดมาก
ได้รางวัลโค้ชยอดเยี่ยมได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมด้วย
เออบางคนก็บอกว่าเออมันก็แมนยูมัน
มันก็แล้วแต่คนด้วยแล้วแต่วิธีการทำงานของแต่ละสโมสรด้วยนะยังไงเออ

ผมว่าอย่างสเปอร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกกดดันว่ามันจะต้องแชมป์แชมป์แชมป์แชมป์
แต่กับแมนยูอะมันมันไม่สามารถคิดอย่างอื่นได้
ครับ มันต้องแชมป์เอริกเทนฮากมีทั้งเสียงแฟนบอลตัวเอง เสียงแฟนบอลทั่วโลกอะไรเงี้ย

ไม่แต่ว่าทีนี้ผมรู้สึกว่าของอย่างของอันเก้เนี่ยเขาโชคดีอย่างหนึ่ง
ตรงที่ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้กดดันขนาดนั้น ด้วยความที่พอแฮร์รี่เคนย้ายออกไปอืม
พูดตรงๆว่าผมว่าแฟนบอลสเปอร์ส่วนหนึ่งก็ไม่ก็ทำใจส่วนหนึ่งนะทำใจประมาณหนึ่ง
แล้วผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยพออันเก้ทำได้ขนาดเนี้ย
แฟนๆ นี่คือ happy กว่าที่คาดไว้อีกนะ

ใช่ ใช่ใช่ แต่อย่างเทนฮากเนี่ยคือปีที่แล้วอะก็ทำได้ค่อนข้างดี
ปีนี้มันยิ่งแบบความกดดันมันยิ่ง เพิ่มขึ้นไง อืม
แล้วนอกจากเรื่องนี้ฮะ บางคนก็มาบ่นเทนฮากว่า เฮ้ย

แต่ว่าเราเนี่ยก็ยังปล่อยให้เขาบุกอยู่ข้างเดียว
ว่าเปลี่ยนตัวรุกออกเอาตัวรับเข้ามาช่วยรับ
แต่เล่นเหมือนอีกทีมมีสิบเอ็ดแล้วเรามีสิบคนน่ะ

ว่ามันสู้ไม่ได้จริงๆไหม ใช่ไหมล่ะอืม อืม ให้มันก็เออเออ ไม่ด่ามี ช่องไหนนี่เสียบทุกช่องเลย หรืออย่างนัดล่าสุดเองพี่ แจ็คเล็กที่เจอไบรตันเนี่ย เทนฮากอาจจะคิดเยอะว่าเฮ้ยไบ มันไม่ ฮึดเลย ก็มันไม่ฮึดเลย อะยังไง อืม
ตันเขาต่อบอลกันดี งั้นเราเอากลางแน่นๆไว้เปลี่ยนระบบจากอืม
สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่เล่นเป็นประจำไป เล่นเป็น สี่ สี่ อืม
ซึ่งเหมือนเหมือนว่ากลางจะแน่นนะ แต่สรุปคือแบบ
หลุด ลุ่ยผ่านตลอด โอ้โห ยิ่งกว่าเดิม ผ่านตลอดเหมือนกันนะ อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเออมันมันควรจะเป็นแผนไหนกันแน่

ผมว่ามันก็คงเป็นเรื่องของแผนการเล่นด้วย
เรื่องของ ตัวผู้เล่นด้วยบางทีแผนการเล่นนี้อืม
มันก็อาจจะถูกเซตมาเพื่อตัวผู้เล่นแบบนี้
ซึ่งตัวผู้เล่นณตอนนี้ของแมนยูมันอาจจะไม่ได้ตรงกับ
แผนการของเอริกเทนฮากก็ได้ อันนี้ในมุมมองของผมนะ
หรืออย่างทัศนคติของนักเตะบางคน
ใช่ไหมว่าเอ้ยไม่ส่งเอาแต่ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
มันก็อาจจะไม่ไม่ไม่เหมาะกับแผนการเล่นก็ได้ อะแล้วนอกจากปัญหาเรื่องโค้ชนักเตะเองก็มี
ญหาอีก ซึ่งมีประมาณ ห้า ปัญหาตอนนี้ ครับ

มันก็ ทำให้มวลบรรยากาศในทีมมันแบบ อ่า

ทำให้คน อื่นเห็นว่า เด็ดขาด เด็ดขาด อืม
แต่กับยุคสมัยนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า
หรือตัวเองมีบารมีพอที่จะเด็ดขาดกับพวกนักเตะแบบนี้ไหม

อาจจะยังไม่มีบารมีมากพอที่จะ จัดการกับนักเตะเหล่านี้ด้วยอืม
กับการที่ปัญหาภายในทีมมันเยอะแยะมากมาย
คนหนึ่งมีกรณีทำร้ายร่างกาย
คนหนึ่งโดนแบนคนหนึ่งโดนขับออกจากทีม

ผมว่า ก็ก็ได้นะ ปีชงอะ

ก็คือเหมือนให้ให้พักฟื้นฟูสภาพจิตใจเลย
รู้สึกว่าความจริงเขาก็ได้โอกาสมาพอสมควรแล้วอะ
เสียงมึงเศร้ามากแล้วออมเอาจริงมึง
ไปพบจิตแพทย์บ้างนะมึงไหวปะเนี่ย

อันนี้ถึงปัญหาที่ สิบเจ็ด แล้วได้ได้มั้งเนี่ย
นี่คือจะทำกูเศร้าไปด้วยนี่ กูรู้สึกว่ากู น้ำตาคลอเนี่ย เศร้าพี่ เออมันหลาย
พี่มันจะมีทีมไหนที่แบบโอ้นักเตะก็มีปัญหา
มีเรื่องเอ่อแบบว่าคุกคามทางเพศโค้ชก็มีปัญหามันมีไปหมด
อ่า เออแล้วอย่างล่าสุดคือนักเตะที่เคยเป็นความหวังของเราในปีที่แล้ว
อย่างคาเซมิโร่เป็นตัวแบกเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ครับ อ่า
ล่าสุดก็เหมือนฟอร์มตกไปดื้อ
มันไปตกเร็วจังเลยอะอะปีที่แล้วยังโอ้โหแทบจะลอยได้เป็นพระเจ้าอยู่เลย

ปีที่ แล้วนี่แทบจะบินได้ อยู่แล้วนะ ปีนี้ฟอร์มตกไปดื้อๆหรืออย่างลิซานโดมาร์ติเนสเอง อ่า
นัดล่าสุดก็โอ้โหเข้าสกัดด้านหลังหักทีเดียว เชียว อืม อื
ก็เหมือนกับว่ามันก็นักเตะก็เหมือน
อาจจะเพราะอายุที่มากขึ้นด้วยนะสำหรับคาเซ มิโร่เนี่ยครับ
ปีนี้เขาก็พยายามทำแบบเดิม คือพยายามที่จะยิงอย่างเดียวเลย พอประตูสกอร์มันยังไม่มาก็กลายเป็นว่าเหมือนบางทีทีมบิวอัพกันมาอย่างดีเลย แต่แรชฟอร์ดก็เลี้ยงไปสุดเส้นหลังแล้วก็จบแค่นั้น อืมครับ ครับผมว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติที่ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งมันจะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะกับเรื่องที่เป็นนักเตะฟอร์มตกหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่ผมว่าปัญหาที่มันต่อเนื่องกับเรื่องนักเตะฟอร์มตกก็คือขนาดทีม อ่า
คือถ้านักเตะฟอร์มตกจริงๆเนี่ยสมมติแมนซิตี้เนี่ย
สกอตต์แม็กโทมิเน่อย่างเงี้ยเหรอมันแทนได้เหรอ เออ
เอาคาเซมิโร่ฟอร์มตกลงมาเล่นผมว่ายังอาจจะยัง work กว่า อื
ช่ไหมมันมันก็มี หลายๆเออผม ว่ามันมีหลายปัจจัยไง มันไม่มีตัวเลือก นั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยนะที่ผมว่ามันชี้ชัดระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลในปีนี้คือเรื่องของใจ คือผมว่าแมนยูปีนี้ อืม
เกมไบรตันคือชัดเลยว่าใจเขาดูไม่ค่อยสู้นะ ถ้าเทียบกับลิเวอร์พูลที่จริงๆปีเนี้ย อืม
โดนนำก่อนเยอะมากนะ แต่ comeback ได้บ่อยมาก อืม
ผมไม่รู้ปัญหาคืออะไร ผมเห็นมันเป็นมาหลายปีมาก
ที่พอโดนนำปุ๊บเหมือนถอดใจไปแล้วอะ
คือถ้าถ้าถ้าพูดถึงปัญหาเนี่ยผมก็จะย้อนไปไปเรื่องเดิมอืม

ผมว่าก็ต้องไปดูที่ตัวกุญซือก่อนหน้านี้
หรือคนปัจจุบันด้วยว่าเขาทำทำอะไรได้บ้าง หรือทำอะไรไม่ได้บ้างอืม อืม
เขาสามารถปลุกนักเตะชุดนี้ให้กลับมาเป็นทีมที่มีความกระหายได้ไหมล่ะ

คือผมมองว่ามันมันมันก็เป็นเรื่องของตัวบุคคลด้วยอะส่วนหนึ่ง
เทนฮากสามารถปลุกนักเตะชุดนี้ให้กลับมา มีความ กระหายได้ไหมอืมอืม
ทำไมอังเก้ทำได้หรือทำไมเจอเก้นครอปทำได้กับนักเตะชุดที่โอ้โหลิเวอร์ภูยุคก่อนหน้านู้น
ใช้คำว่าแทบจะไม่มีหัวใจลงไปเล่นด้วยซ้ำไม่มีวิญญาณลงไปเล่นด้วยซ้ำ
แต่ทำไมคล็อปปลุกได้ มันก็ต้องย้อนไปที่ตัวบุคคลก่อน
ซึ่งตอนนี้ฮะถ้าอัตราการเรียกว่าจากบ่อนพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษเน
บางคนยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำที่ที่ซื้อมาเนี่ย
นักเตะทุกคนที่เขาซื้อมาบางคนเซ็นกัน แปดเก้า
ปีอะ เพราะฉะนั้นผมว่าเขาก็คงให้โอกาสจนถึงที่สุดแหละถ้า มันไม่แย่จริงๆเนาะอืมครับ
โห ก็ยากอยู่นะ ถามว่าถ้าเอาแบบแวบแรกอะ อืมอืม
หรือเป็นกุญสือรุ่นใหม่แล้วสร้างทีมจากเล็กทีมเล็กๆหรืออะไรเงี้ย

คงไม่มาอยู่แล้วคงไม่ มาอยู่แล้วคงไม่ มาอยู่แล้ว อันนั้นก็ตัดไปได้เลยอา ครับครับ
คือมันอาจจะเป็นเรื่องของเรียกว่าเป็นเบื้องบนเลย

แต่ว่าปัจจัยสำคัญอาจจะเป็นผู้บริหารทีม

ภาพรวมใช่เรียกว่ามันมันต้องมาจากการวางรากฐานเลยอะ
ซึ่งจริงๆมีทีมหนึ่งที่เรียกว่าเนี่ยเป็นโมเดลสำคัญที่หลาย ๆ ทีมน่าจะไปยึดเป็นแบบอย่างได้
ปี สองพันเก้า เนี่ย ตอนนั้นคือทีมถังแตกด้วยซ้ำนะ
เล่นในลีกล่างสนามของตัวเองก็ไม่มีนะ
ภายใน สิบสี่ ปีเรียกว่า สิบสี่ ปีจากปี สองพันเก้า เนี่ย
ตอนนี้คือขึ้นมาอยู่หัวตาราง แล้วก็เป็นทีมเรียกว่าชั้นนำเลย อืม

เดียม เรียกว่าอย่างแรกคือให้ทีมเนี่ยมีสนามเหย้าของตัวเองก่อน อ่า
และเขาอาจจะชอบเรื่องของการเดิมพันการแข่งม้าการแบบ อืม

หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเล่นโป๊กเกอร์แบบการพนันมันเกี่ยวอะไรกับฟุตบอล
ซึ่งจริงๆ การเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยมันต้องวิเคราะห์นะ

มันต้องแบบดูแบบความเสี่ยงว่าจะยัง ไงอ่า วางแผน
ซึ่งผมคิดว่าเขาเนี่ยมีความสามารถด้านพวกนี้แหละ
ก็เลยเอามาใช้ในการวิเคราะห์เรื่องฟุตบอลด้วย
ครับคือโทนี่บลูมเนี่ยมีบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลชื่อว่าStar Lizard อืมอืม คร

คือเหมือนเอาใครมาก็ดีหมดดีหมดดีหมด

บิสซูมานี่เก่งมากไปอยู่ สเปอร์ อืม
อยู่ๆก็มีไคเซโดเข้ามา
คือเรียกว่าโทนี่บลูมเนี่ยเขาก็มีทีมงานที่ดีมาก
แล้วก็ในส่วนของแมวมองของทีมเนี้ย

ผมไม่รู้นะอย่างทีมอื่นบางทีสมมุติถ้าเขามีแมวมองเนี่ย

อืมอย่างสมมติอะผมเป็นสมมติผมเป็นแมนยู
ผมส่งพี่แจ็คเล็กไปดูที่อาร์เจนตินา

โอ้โ หกู เดินทางเหนื่อยเลย อ๋อเหรอ อาร์เจนตินา นักเตะนักเตะเก่งๆเขาเยอะ

วันนี้พี่ด่าทีมผมเยอะไง อะ ล่ะ

แต่พี่เนี่ยอยู่ประเทศเอออยู่ประเทศเดียวก็จริง

กองกลางญี่ปุ่นกับกองกลางโครเอเชีย

ซึ่งมันจะมีความถนัดเฉพาะทางไป

มีความถนัดในตำแหน่งนั้นๆจริง อื
ซึ่งผมว่าเออมันก็น่าจะแบบ

ผมว่าเขาอาจจะไม่เลือกที่จะปรับใช้เองก็ได้นะ

เพียงแต่ว่าเขาไม่ชอบวิธีการทำงานแบบนี้
ณปัจจุบันนี้ยิ่งใหญ่

กู ทุกประโยค เลย เห็นไหมล่ะไม่ เอาที่กูชมมาเนี่ย

แต่แล้วทีนี้อะถ้าเราเจาะไปที่ทีมงานเลยก็คือเขาบอกว่าโทนี่บลูมเนี่ยคือคว้าผู้บริหารระดับหัวกะทิมาหลายคน
ซึ่งก็เห็นโอ้โหผลเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ก็เห็นผลงานอะ
คือเป็นอดีตหัวหน้าแมวมองของไบรตันเนี่ยครับ
แต่ตอนนี้ก็ไปเป็นผอกีฬาของเชลซีแล้ว
ก็เรียกว่าไปควานหานักเตะให้เชลซี
เรียกว่าเออมันก็เป็นโมเดลเนี้ย
มันก็เห็นได้ชัดว่าทำทำไมมันถึงไบรตันถึงมาได้สูงแล้วก็มาได้ไกลขนาดนี้
เพราะเขา มีการบริหารที่ค่อนข้างดี อืม ครับ

ที่อันนี้คือเราเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ
คือเราไม่ได้บอกว่าสองคนนี้จะถูกปลดนะ
คือสุดท้ายเขาอาจจะไม่ถูกก็ได้ แล้ว ก็อาจจะกลับมาฟอร์มดีก็ได้ครับ

แต่ว่าคืออันเนี้ยมันก็เป็นกระแสจริงที่ต่างประเทศ
แล้ววันนี้ก็เออเราก็มาสรุปภาพรวมให้ได้เห็นกัน
ซึ่งจริงๆ หลาย ๆ ปัญหามันก็เรียกว่าฝังรากลึกมาอย่างยาวนาน

อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งในเรื่องของโค้ช
เป็นเรื่องที่ผมจะ เอ่อเรียกว่ายืดหน้าได้ซะหน่อยอ่า

ซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่ามีคนเข้ามาจอยลีกของเราค่อน

ซึ่งอัปเดตนิดนึงใน ห้าสิบแปด คนนี้เนี่ย

สี่สิบเจ็ด สุดยอดจริงๆพี่

จาก โปรแกรม เอาสัก แบบหนึ่งคนที่ควรมีในทีมสำหรับสัปดาห์นี้
อืมผมว่าผมว่าได้อยู่นะก็

ผมว่าโดกูก็มีโอกาสแล้วช่วงหลังก็ลงลงลงต่อเนื่องด้วยไง
แนวรับเบอร์ลี่ไหมล่ะกองหลังเบอร์ลี่ไหม

เจ็ด ครับ อ่า แต่ว่าผมเข้ามาช้า สอง week
อ่าโอเคโอเคอะก็เป็นประมาณนี้ฮะสำหรับทั้ง
สรุปกัน อีกไม่แล้วคุณมานั่งพูดเรื่องแต่เศร้าๆคุณไม่พูดเรื่องยอดทีมที่เขาอยู่หัวตาราง

จริงๆกับเรื่องของยอดทีมคุณจะพูดเยอะพูดเยอะหน่อย

ผมกลัวมันจะเป็นสัปดาห์ของพวกคุณทุกอาทิตย์แต่สิ

ตามกันได้นะฮะสำหรับรายการตัวท็อปพรีเมียร์ลีก

ศุกร์ เวลา สิบเก้านาฬิกานะฮะเจอกับ อืม

เนี่ยเอาหน้าหล่อๆของคุณเนี่ยเรียกแม่ยงแม่ยกหน่อย ก็ฝากนะฮะ
มากด ไลค์ ถอดเสื้อได้ไหมระหว่าง ระหว่างพูดถอดเสื้อ อย่างนั้นเลยเหรอ

เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ